เอามาดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ

ในกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสอง จุดด้วยกัน

เป็นคนกระจายสินค้าสินค้า

คนกระจายสินค้าก็คือยาเสพติดต่างนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
โดยใช้สาวสวยยืนกระจายสินค้าตามสถานบันเทิง
นำกำลังไปเลยค่ะตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.
และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
ไปตรวจสอบ ยี่สิบสอง จุด ในเขตนครบาลและเขตภูธร สาม จุด
จากการตรวจค้นหนึ่งในยี่สิบสองจุดในกรุงเทพ
สามารถจับกลุ่มเครือข่ายหนึ่งคนคือนายสันติภาพอำพันธ์เพ็ญโรธ
จับกลุ่มตัวได้ที่คอนโดหรูแถววุฒากาศนะคะ

รับเคมารับไอซ์มาจากนายประสงค์มณีจิต

แต่ละเดือนรับยาเคเป็นกระสอบ
เฉลี่ยครั้งละ หนึ่งถึงสอง กระสอบค่ะ
ภายในแต่ละกระสอบบรรจุยาเคและไอซ์ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม
หลังจากนั้นกระสอบมันใหญ่ไปขนไปขายไม่ได้
แบ่งค่ะแบ่งบรรจุขายเป็นซองเล็กๆ

ภายหลังนำกำลังเข้าจับกลุ่มพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรี
วรคารรองพบตรและพันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
รองเลขาธิการสำนักงานปปศและอีกหลายหน่วยงาน
พอจับได้ก็ต้องร่วมกันแถลงผลในการจับกลุ่ม

คดีแรกเขาชี้แจงแบบนี้เลยนะมีแผนผังให้ดูนะคะ
เมษายนปีหกหนึ่งก็คือปีนี้แหละ
หลังตำรวจภูทรชนบุรีจับกลุ่มตัวนายเอกนิธิกรอบชัยนรงค์
ยาบ้าสามแสนเมตรไอซ์เคตามีนรวมเจ็ดพันกรัม
และยาอีกว่า สี่พันหกร้อย เมตร
จากการตรวจสอบทราบว่ายาเสพติดที่ยึดได้ทั้งหมด
มีนายประสงค์มณีจิตนายประสงค์มณีจิตคือ
คนที่กระจายสินค้าเป็นเครือข่ายใหญ่

ขยายผลต่อไปนะคะนำกำลังไปจับกลุ่ม
และวันนี้สามารถจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้สี่คน
ตรวจยึดของกลางเป็นไอซ์เคตามีนรวมกว่า สามพัน กรัม
ยาอีสิบสี่เม็ดรถยนต์สี่คันคอนโดห้าห้อง
จักรยานยนต์ห้าคันทองอีกยี่สิบรายการ
มูลค่าทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านบาท

เป็นการแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาสี่คน
ขณะผู้ต้องหากำลังขับรถตู้สามคัน
ลำเลียงยาเสพติดผ่านด่านตรวจยานพาหนะพยุหาคีรีในนครสวรรค์
พอเข้าไปตรวจข้างในสามคันพบยาเสพติด
ยาบ้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ดค่ะ

เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

น่าจะยังไม่หมดน่าจะยังมีอีกเดี๋ยวติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ